ล่าสุดวันนี้ตำรวจนครบาน

พลตมตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการ

นี่เป็นในส่วนที่นายอภิวัตขันทอง ผู้แทนของนายรัฐมนตรี
เคยมาแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ในการดำเนินคดีกับดารานักร้องผู้มีชื่อเสียง
มีอยู่สามคนด้วยกัน ในท้องที่ของสอนอนางเลิ้ง
คนหนึ่งก็คือมิลลิแรปเปอร์สาว
ซึ่งเธอก็มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว

เหลืออีกสองคนนะฮะก็คือคุณต้อมยุทธเลิศ ยุทธเลิศสิบประภาคผู้กำกับชื่อดัง
ซึ่งคุณต้อมยุทธเลิศเนี่ยขอเลื่อนเข้าพบพนักงานสอบสวน
อันนี้รองพบชนบอกนะฮะ
อีกคนนึงก็คือมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีสองพัน
ก็คือคุณพัชรพรจันประดิษฐ์
ขอเข้าพบพนักงานสอบสวนวันที่ห้าสิงหาคม
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอีกเซตหนึ่งนี่จะคือดาราคอเอาแล้ว
ที่ว่ามีคุณสนทิยาสวัสดี
ที่ไปยื่นเรื่องให้ทางตำรวจเขาตรวจสอบนะ
ยังไม่ได้แจ้งความยื่นให้ตรวจสอบ
ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ต้องทำตามหน้าที่ก็คือต้องตรวจสอบ
เดี๋ยวก็ต้องไปแยกดูว่าบรรดารายชื่อ
ดาราคอเอาท์ที่คุณสนทิยาเขายื่นมาเนี่ยมีความผิดไหม
หรือไม่มีความผิดถ้าไม่มีความผิด
ใครจะไปแจ้งความเรื่องการตรวจส่งตรวจสอบ
อะไรยื่นเรื่องเท็จอะไรอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ ค่ะ
ถ้าจะมีความผิดอะไรบ้างเนี่ยตำรวจนครบานบอกว่ามันก็มีหนึ่ง

แต่หมินประมาทเนี่ยมันเป็นข้อหาระหูโทษ
ยอมความได้เปรียบเทียบปรับได้
ก็เหมือนที่น้องมิลลิถูกแจ้งความ ค่ะ
นี่คือเรื่องของผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ตำรวจนครบานบอกนะฮะ ว่าสิ่งที่คุณสนธิยาสวัสดีไปยื่นเอาไว้ว่า ใช่ค่ะ
มีดาราคนนั้นนักร้องคนนี้โพสต์แบบนั้นพูดแบบนี้เนี่ยมันเข้าข่ายหรือไม่อย่างไร
ก็คือต้องไปดูในหลายข้อกฎหมายอย่างนี้หรอคะ?
ผมไปดูแล้วผมไปฟังแล้ว ไม่เข้าข่ายผิด
แต่ตำรวจเขาบอกเขาก็ต้องไปดูของเขาอีกมุมหนึ่งใช่ไหมฮะ

ถ้าจำได้เนี่ยมีผู้ที่ได้รับการเปิดเผยชื่อออกมา
มีดาราศิลปินนักร้องอยู่สิบสองคน
ที่คุณสนทิยาเขาไปยื่นเรื่องเอาไว้แล้วจะถูกตรวจสอบนะฮะ จะมีมากกว่านี้หรือเปล่า
กว่าคนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ที่มีชื่อออกมาก็คือสิบสองคนนี้นะครับ
ณขณะนี้หนึ่งในนั้นก็คือพี่เอก
เอกชัยศรีวิชัย พี่เอกอยู่เบอร์เก้านะคะ
เพราะว่าคุณสนทิยาเนี่ยเขาพูดถึงชื่อด้วยนะวันที่ให้สัมภาษณ์เนี่ย
เต็มฟาดแรงแบบตรงไปตรงมา พี่เอกชัยบอกว่าประชาชนพูดไม่ได้แล้วใครจะพูดได้
ถึงแม้พี่เอกจะเป็นนักร้องแต่ก็คือประชาชนคนหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะพูด
พร้อมกับบอกว่าชื่อเสียงของบรรดานักร้องดาราศิลปินเนี่ย
ที่มีชื่อเสียงมาได้ก็เนื่องจากประชาชนสนับสนุน
ไม่เคยได้จากนักการเมืองเพราะฉะนั้นเวลาที่ประชาชนเจ็บปวด
เราก็เจ็บปวด เราก็จำเป็นต้องออกมาเรียกร้องออกมาสื่อสารแทนเขา
คนทั้งประเทศไม่มีใครเขากินแกลบเขาก็กินข้าวกันทั้งนั้นเลยฮะ
เขากินข้าวทั้งนั้นแล้วก็สามารถรู้ได้ว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูก
อันนี้ใช่หรือไม่ใช่ วันนี้คุณมากล่าวหาว่าพวกเราออกมาบิดเบือน
ดังนั้นผมจะขอกล่าวหาพวกท่านได้มั่งไหม ว่าเวลาท่านบอกข่าวแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน
แล้วท่านหมกเม็ดอะไรท่านโกหกอะไรกับประชาชนบ้างไหมผมพูดได้ไหมอะถ้างั้น
วันนี้ท่านฟ้องผมในข้อหามาตราที่คุณบอก
ผมก็จะฟ้องกลับคุณในข้อหามาตราเดียวกัน คุณเอารูปผมไปออกอะ
ก็เหมือนคุณเพชรกรุณพลที่บอกว่าก็จะฟ้องกลับเหมือนกัน ฟ้องมาฟ้องกลับไม่โกง
แล้วยิ่งคุณเอารูปผมไปออกเอาไปโชว์เอาไปพูดแล้วคนเข้าใจผิดอะไรไปอย่างนี้
ถ้าผมไม่ได้ทำผิดคุณทำไง นะฮะ ดารานักร้องดังท่านหนึ่งวันนี้ที่ออกมาคอเอาเหมือนกันนะครับ
ก็คือคุณมาช่าวัฒนภาณิชย์นะครับ วันนี้ออกมาโพสต์นะฮะนี่ฮะลักษณะปะฉะดะเลยนะครับ ค่ะ
บอกว่าประเทศเราเป็นประชาธิปไตยการออกสิทธิ์ออกเสียง ไม่เห็นต้องเป็นเรื่องขนาดนี้เลย
เจอโควิดก็เหนื่อยแล้วก็แน่นใจกันจะแย่อยู่แล้ว เวลาตอนนี้มีค่ามากทุกวินาทีตั้งสติ
ใจเย็นให้กำลังใจทุกคน ควรจะเข้าใจกัน นี่ฮะ ก็มีแฟนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะนะครับ
อีกคนนึงที่โอ้โหคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยนะฮะ พูดน้อยนะมาประมาณสองประโยคเท่านั้นเองนะ
แต่นี่จัดเต็มมาเลย พระเอกหนุ่มพิธีกรชื่อดังคุณซีซีวัตรวันนี้โพสต์เฟซบุ๊กนะฮะ
ลักษณะเป็นคำถามนะ ผมฟ้องบ้างได้ไหม เพลงที่บอกว่าเราจะทำตามสัญญาเนี่ย ใช่ค่ะ
กราบเรียนถามว่าแบบนี้เป็นเท็จไหม อ่า สองประโยคเท่านั้น สะดุ้งหลายฝ่ายอยู่นะ
มีกราบเรียนด้วย สายดูรายการพี่หนุ่มกรรชัย มีกราบเรียนด้วย น่าจะต้องดูแหละค่ะ
ครับเรียนเยอะเหลือเกิน ครับ เยอะจริง